เรื่องแรกเกี่ยวกับการให้ทางรถฉุกเฉินหรือรถพยาบาล
มาอีกแล้วนำเสนอข่าวอยู่ต่อเนื่อง
ก็มาอีกแล้วกรณีนี้นะคะทีนี้ขับแช่ขวาเลยค่ะ
แม้ว่ารถกู้ภัยเขาจะตามมาด้านหลังบีบแตรก็แล้ว
เปิดไฟสูงก็แล้ว ไม่หลบจนคันที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้น่ะ
ต้องขับไปขนาดข้างและบีบแตร่เตือน
เอาสรุปสุดท้ายหลบไม่หลบให้คุณผู้ชมดูค่ะ
เกมที่มันแบบ สกายเงียบ
โอ้ตายไม่หลบรถนะคะ
รถอุตส่าห์บีบแตรนะคะ ไม่หลบนะคะ คิดอะไร
อยู่เนี่ย โอ้ย จิตสำนึกของดี หาจะถ่าย อืม

ก็คงมีคนถามว่าตั้งใจหรือคุณเหม่อหรือเล่นโทรศัพท์อยู่หรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีกรณีของคุณลุงท่านหนึ่งที่ไม่หลบ
เพราะว่าคุณลุงให้เหตุผลว่าตกใจเป็นผู้สูงอายุคือไม่รู้จะทำยังไง
ไม่รู้จะหลบซ้ายหลบขวาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ทราบเลย
ก็ค่อยหลีกทางให้รถฉุกเฉิน
ทั้งนี้ไม่รู้ว่าคนขับเล่นมือถือระหว่างขับรถจนลืมสังเกตเห็นรถ

หรือว่าขาดจิตสำนึกกันแน่
โอ้โห มันก็เป็นเลนที่ต้องขับเร็วด้วยเนอะ

เอาอีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นคลิปนาทีช็อกเขาบอกช็อกเลย
รถเก๋งคันหนึ่งขณะวิ่งอยู่บนถนนเพชรชะกะเสมในอำเภอชะอำเพชรชบุรี

ช็อกไหม โอ้มายังไงอะเออ
แล้วเขาอยู่เลนขวาสุดนะรถเก่งนะ ใช่นะคะ
ใช้คำว่ากระทันหันกระทันหันเลย
เพราะว่าเขาจะพุ่งไปจุดกลับรถ
โอ้โหแหวกกลางไปเลยเนี่ย
ตามภาพที่เห็นเลยช่วงเที่ยงวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์คนซ้อนรถจักรยานยนต์

เตือนภัยเตือนเตือนเตือน

คือเห็นก็คือมาแล้วอะนะ โอ้จะเบรกก็เบรกไม่ทันนะฮะเอาคนจะออกมามองซ้ายมองขวาหน่อยแล้วกันนะครับ ใช่